รุนแรงในครอบครัวนะคะก็มีหนุ่มช่างซ่อมรถยนต์เขาดื่มสุราจนเมาทีนี้ไปขอเงินภรรยา
ช่วงแรกภรรยาให้มา ยี่สิบ บาทไม่พอใจค่ะ ก็เลยใช้มีดจี้คอภรรยาบอกว่าเอามาอีก
เอามาอีกอย่างนี้นะคะภรรยาก็บอกว่าหายใจไม่ออกจังหวะนั้นแย่งมีดของสามีมาได้
แล้วก็แทงสวนเข้าไปจนสามีได้รับบาดเจ็บนะคะเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิธรรมรัศมีมณีรัตน์
เข้าช่วยเหลือเยาวชนชายอายุ สิบเก้า ปีค่ะ มีอาชีพเป็นช่างซ่อมรถยนต์ ถูกของมีคมแทงเข้าที่กลางหลังหนึ่ง
แผลนอนร้องครวนครางค่ะที่จุดนั้นก็คือซอยข้างธนาคารไทยพาณิชย์ริมถนนพระยาสัจจาตำบลเสม็ดอำเภอเมืองชลบุรี
เจ้าหน้าที่รีบปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนที่จะนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ ซึ่งจากการสอบสวนพบว่ามือมีดที่ก่อเหตุรายนี้เป็นเยาวชนหญิงอายุ สิบเก้า ปี
เป็นผู้หญิงอายุ สิบเก้า ปีค่ะเป็นพนักงานเสิร์ฟซึ่งเป็นภรรยาของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
ตำรวจก็ได้ตัวไว้นะคะเป็นการจับกลุ่มและก็ค้นตัวพบมีดปลายแหลมแบบพับได้
สอบสวนทราบว่าทั้งคู่อยู่กินฉันสามีภรรยามานานแล้วนะคะ ภรรยานี่เล่าให้ฟังบอกว่าเวลาฝ่ายชายเนี่ยเมาจะชอบโวยวาย
และก่อนเกิดเหตุไม่ทราบว่าไปตั้งวงดื่มเหล้าที่ไหนมา จากนั้นมาเรียกตัวเองแล้วก็บังคับขอเงิน
ฝ่ายหญิงให้ไปครั้งแรกก่อน ยี่สิบ บาท แต่ว่าอีกฝ่ายไม่พอใจชกเข้าที่หน้าอีกหลายครั้งนะคะ
แล้วก็ล็อกคอเอามีดมาจี้ที่คอด้วยภรรยาบอกว่าตอนนั้นหายใจไม่ออกค่ะ
ตัดสินใจกัดแค้นสามีแล้วแย่งมีดจากนั้นจ้วงแทงสวนเข้าไปแล้วก็วิ่งหนีออกจากที่พักค่ะ
เขาต่อยเรา เออแล้วเราทำไง เอามีดจี้ก่อน ขืนต่อสู้ค่ะเขาก็เลยต่อยเขาหน้า ค่ะ ต่อยหลายครั้งค่ะ เขาต่อยเราเลย ต่อยกี่ครั้งอะ เออแล้วเราก็แล้วเราเขามีมีดเหรอ ไม่ค่ะหนูกัดแขนเขาอะตอนแรกเขาเอาจี้อยู่ตลอดเวลาเลย ค่ะกัดแขน อ๋อเรากัดแขนเขา แล้วเราได้แย่งแย่งมีดเขาทำไมอีก ตอนนี้หนูก็แทงอะค่ะแต่ไม่รู้แทงโดนไม่โดนหนูก็แทงไว้ก่อนนะคะแล้วหนูก็วิ่งหนีออกมา อ๋อแล้วทะเลาะเรื่องอะไรอะ
เบื้องต้นตำรวจจะต้องรอสอบสวนผู้ที่ได้รับบาดเจ็บก่อนนะคะ
ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะเพื่อที่จะดูว่าจะดำเนินคดีกับฝ่ายไหนอย่างไรค่ะ ครับ